นะฮะที่นครศรีธรรมราชกลายเป็นว่ามารอล้างแค้นกันอีกซะแล้ว
นะสะสมกันมานานนับปีไปเจอกันเนี่ย
ยิงกันจนเสียชีวิตนะครับชาวบ้านถูกลูกหลงเจ็บไปอีกสี่รายอืม
นี่ภรรยาคนเจ็บเนี่ยคนที่เสียชีวิตนะฮะ
เขามีเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้พอดีนะฮะ ค่ะ
นี่เป็นนี่ฮะแม่กำลังส่งอย่างแบดกันอยู่เลย

ภรรยาของผู้ตายบันทึกคลิปเอาไว้พอดีนะครับ
เธอกับลูกกำลังสนุกสนานอยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ตงานสมโพธิกระถิ่นที่จัดขึ้นที่วัดปากเสียวตะบนควนกลางอำเภอพิปูน
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะสามทุ่มเมื่อวานนี้
พอมีเสียงปืนดังติดต่อกันขึ้นหลายนัดชาวบ้านทีนี้ก็หลบกันแตกตื่นกันครับ
นี่ มันปนมากับเสียงดนตรีพอดีนะฮะ
สุดท้ายพอรู้ว่าเป็นเสียงปืนก็วิ่งกันนะครับ ปรากฏว่าหลังเกิดเหตุ
นายจักรพงศ์จองศักดิ์หรือว่าเคอายุสามสิบสามปี
ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในงานเนี่ยฮะโดนกระสุนเข้าไปเจาะหลังทะลุหน้าอกเจ็ดนัดนะครับ
เขาก็มาช่วยกันพยายามช่วยปั๊มหัวใจนะฮะเรียกกู้ภัยมานะครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตนะครับยังมีคนเจ็บถูกลูกหลงไปอีกสี่คน
กู้ภัยก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล ในที่เกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม ตกอยู่ แปด ปลอกนะฮะ

ตำรวจสพพิปูนนะครับลงพื้นที่มาตรวจสอบนะครับ
ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็คือเคเนี่ยนะฮะ
ก็เข้ามาในพื้นที่ที่เป็นงานสมโพธิกระถิ่นของวัดปากเสียวนะครับ
แล้วผู้ก่อเหตุตอนนั้นเดินถือปืนพกขนาดเก้ามอมอเข้ามาถึงเนี่ยมายิงใส่เลยนะครับ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป จากการสืบสวนตอนนี้รู้แล้วว่าคนก่อเหตุคือใคร
คือนายกฤษดาลิ้มวงนะฮะ ชื่อเล่นชื่อแมว อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ
นี่ตอนนี้นี่หลังเกิดเหตุนะฮะ อันนี้คนก่อเหตุนะครับ
วันนี้คุณเบิร์ตวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ลานวัดปากเสียวนะฮะ จุดเกิดเหตุยังมีคราบเลือด
ยังติดค้างอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตะบนควนกลางบอกว่าเมื่อวานนี้ที่วัดมีงานบุญกฐิน
กลางวันงานบุญกระถิ่นกลางคืนเป็นงานฉลองสมโพธิ ก็เลยจ้างวงดนตรีมาฉลอง
ชาวบ้านก็มาร่วมงานกันเยอะแยะไปหมดนะฮะ ผู้ตายก็คือเคเนี่ยเขาก็มาตามหาเมียในงานคอนเสิร์ต
นี่เมียก็มาดูคอนเสิร์ตอยู่นะฮะก็ถือคลิปวิดีโอถือถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปวิดีโอ นะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุคือในแมวเนี่ย พอเขารู้ว่าเคมางานนี่ก็พกปืนแบบมานั่งรออยู่ที่เก้าอี้เลย
ก็คือตั้งใจอะแหละ มาดักรอเลย อาศัยจังหวะช่วงที่เคเผลอเนี่ยชักปืนขึ้นมายิงใส่เข้าไปหลายนัด
ตอนนั้นเคเนี่ยวิ่งหนีนะฮะแล้วไปล้มลงอยู่ที่ร้านขายอาหารแถวงานที่อยู่กลางลานตรงนั้น
ส่วนตัวของแมวกับพวกเนี่ยขี่จักรยานยนต์หลบหนีออกไปทางหน้าวัด
ฝ่ายปกครองกับชาวบ้านหลายคนเห็นนะว่าใครคือคนก่อเหตุพยายามวิ่งไล่แต่ตามไม่ทัน
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบดูนะครับพบว่าทั้งคู่เนี่ยคือตัวของคนก่อเหตุคือในแมวกับผู้ตายก็คือเคเนี่ย
เขาเคยมีปัญหาผิดใจกันมาก่อนนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแล้วเมื่อหนึ่งปีก่อนเนี่ยฮะ
เคกับแมวเคยไล่ยิงกันมาแล้วรอบนึงนะครับ แต่ไม่มีใครแจ้งความ ไม่มีใครเป็นอะไร ค่ะ
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้แมวอะมาดักรอเลยนะเพราะรู้ว่าเดี๋ยวเคเดี๋ยวเคเนี่ยต้องมาที่งานนะครับ
ส่วนคนเจ็บอีกสี่คนเป็นชาวบ้านที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะครับเขาถูกลุกหลงครับ
คนนั้นเห็นว่ามีอาการหนักอยู่คนนึงนะครับแล้วก็ที่เหลือก็มีโดนขา ครับผมครับ
รู้สึกเสียใจนะครับเสียใจคือเราก็อยากให้หมู่บ้านเรามีงานบุญนะฮะสนุกให้มันดีแต่ว่าพอเกิดเหตุก็เสียใจ
เสียใจที่เกิดขึ้นสาเหตุลึกนี้ที่ทำให้ต้องทั้งคู่ต้องบาดหมางนี้ผมผมไม่รู้นะครับเรื่องส่วนตัว
นี่ฮะคุณเบิร์ตวิรยุทธ์ลงพื้นที่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดร้านค้าที่อยู่ใกล้วัดนะครับ
ช่วงเกิดเหตุท่านผู้ชมครับนี่ฮะนี่คือแมวนะมือยิงนะฮะมาขอซื้อเบียร์ที่ร้าน
เพื่อจะเอาเข้าไปนั่งดื่มในงานวัดในวัดเขาไม่มีเบียร์ขายอยู่แล้วนะนี่ฮะ
ก็ตามที่ตำรวจบอกไปนั่งรอเค เคมาถึงนี่ชักปืนมายิงใส่แล้วก็หนี
หลังจากนั้นสิบห้านาทีกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ย จะบันทึกเสียงปืนที่ดังมาจากในวัดได้
นี่เห็นไหมฮะแต่กระสุนเข้าเคเนี่ยเจ็ดนัด ชาวบ้านโดนอีกสี่คน
โอ้โห สิ้นเสียงปืนไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับชาวบ้านก็วิ่งหนีออกมาจากวัดนะฮะ
เดี๋ยวค่อยดูนะฮะผ่านร้านนี้นะฮะที่อยู่หน้าวัด มีจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ออกมาจากวัดอย่างรวดเร็วด้วย
มุมนี้นะฮะ แล้วก็เหมือนกับที่ร้านนะฮะผ่านไปอีกหนึ่งนาทีก็มีจักรยานยนต์ของในแมวเนี่ยขี่ผ่านไป

ครอบครัว รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราวัดปากเสียวัดที่เกิดเหตุนั่นแหละ
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนอายุห้าขวบ
เมื่อวานนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเธอด้วย
ก่อนจะมาที่วัดก็ไปนั่งกินหมูกระทะกันอยู่ที่บ้าน
จากนั้นเธอก็พาลูกมาเที่ยวงานวัดสามีก็ตามมาด้วย
พอเห็นว่าเธอเนี่ยกับลูกยืนสนุกอยู่หน้าเวที
สามีก็ไปยืนรออยู่ใกล้แถวนั้น
นี่เธอก็ถ่ายคลิปไปด้วยคลิปนี้เนี่ยเธอตั้งใจถ่ายไว้เก็บความสนุกสนาน
ถ่ายอยู่เนี่ยได้ยินเสียงปืนดัง
ยังไม่คิดเลยว่าคนที่ถูกยิงจะเป็นสามีเธอ
พอเขาแตกตื่นวิ่งหนีกันออกมาเอ้านั่นสามีเธอเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
ขณะเกิดเหตุมีคนเห็นในแมวเนี่ยสั่งให้พักพวกเนี่ย
ลากตัวสามีเธอออกไปทั้งทั้งที่ตอนนั้นสามีเธอเนี่ยถูกยิงไปแล้ว
ยังถูกลากออกไปแบบเพื่อจะยิงซ้ำอีก
ปมเหตุเธอบอกเธอไม่รู้หรอกว่าเกิดจากอะไร
แต่หลังจากที่ตัวของสามีเธอกับนายแมวเคยไล่ยิงกันเมื่อปีก่อน
สามีเธอไม่เคยไปวุ่นวายอะไรกับในแมวอีก
มีแต่ระมัดระวังตัวตอนนี้อยากให้ตำรวจจับในแมวมาดำเนินคดีให้ได้
เราเหมือนจะขาดใจเลยเราไม่นึกว่าแฟนเราไม่นึกว่าแฟนเราจะได้มาตายค่ะ

เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยแฟนเราแล้วยังเลี้ยงลูกด้วย
เราอยู่กันสามคนค่ะไม่มีใครช่วยเหลืออะไรเลย

แต่ว่าทำไมต้องมาทำร้ายแฟนเราอย่างนั้น
ทั้งที่แฟนเราไม่อยากได้อะไรกับเขาแล้ว

อย่าให้แฟนเราตายฟรีอะค่ะ
ตอนนี้ยังตามจับไม่ได้นะครับ
ตัวของในแมวคนก่อเหตุนะฮะ

นายกฤษดาลิมวงอายุสามสิบห้าปี

ตำรวจสพพิปูนขออนุมัติศาลออกหมายจับเอาไว้แล้วนะครับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ

ตอนนี้กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีอยู่นะครับ